คุณผู้ชมค่ะผ่านไปเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานี่เองนะคะ
สำหรับการประมูลรองเท้าวิ่งของพี่ตูนสี่คู่เนี่ยในช่วงก่อนเนี่ยนะ
ล้านบาทประมูลกันเสร็จสับเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
มาแล้วรอบสองค่ะคราวนี้จัดเต็มเลยแปดคู่ด้วยกันนะคะ
คือราคาเนี่ยก็กำลังสู้กันอยู่นี่แหละแต่ว่าวันนี้เราจะมาเล่าถึงที่มาให้ฟังว่า
แต่ละคู่มันมีความประทับใจเกิดขึ้นมาก
คู่แรกเห็นไหมพี่อูนสู้
คู่นี้เนี่ยมาจากภาพประทับใจระหว่างก้าวผ่านจังหวัดนนทบุรีค่ะ
มีเด็กน้อยคนนึงมารอพี่ตูนพร้อมกับป้ายกระดาษที่เขียนตัวอักษรว่า
พี่อูนสู้ตามสำเนียงของเด็กน้อยคนนั้นน่ะนะคะ
เรียกพี่ตูนไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ก็เลยสร้างรอยยิ้มให้กับนักวิ่ง
โดยเฉพาะพี่ตูนที่ขอเข้าไปแชะภาพคู่กับป้ายพี่อูนมาแล้วนะฮะ
คู่นี้คู่แรกผ่านไปค่ะ
ส่วนอีกหนึ่งคู่เป็นรองเท้าที่ใส่ในวันพบกันครั้งประวัติศาสตร์ที่บางสะพานของตูนบอดี้แลมและบัวขาวบัญชาเมฆ
ก็เลยตั้งชื่อคู่นี้ว่าบัวตูนบัวบาน
เป็นคำคล้องมาจากบัวตูมบัวบานอะไรประมาณนี้ ก็จะมีลายเซ็นของทั้งพี่ตูนแล้วก็พี่บัวขาวอยู่ในรองเท้าคุณ
อ๋อเป็นคำพ่อมาจากบัวตูนบัวบานอะไรประมาณนี้ก็จะมีลายเซนของทั้งพี่ตูนแล้วก็พี่บัวขาวอยู่ในรองเท้าคู่นี้
คู่ที่สามกันบ้างต้องบอกว่าเป็นตำนานที่พาเงินบริจาคเข้าโครงการเก้าคนละเก้าได้ถึงสิบหกล้านบาท
ใช่ก็คือคู่ที่พี่ตูนได้พบกับคุณจิมมี่ชวลาเศรษฐีใจบุญชาวจังหวัดนครศรีธรรมราช
ก็เป็นความประทับใจของผู้ให้ทั้งสองคนนะคะที่ได้มาเจอกันก็เลยตั้งชื่อคู่นี้ว่าสิบหกล้าน
คู่ที่สี่ค่ะชื่อว่า ล้มลุก โอ้โหความหมายดีนะล้มลุกล้มแล้วลุกเลย คู่นี้ก็เป็นคู่หนึ่งที่มีความหมายมากๆเลยนะคะทั้งคู่
คุณผู้ชมจำกันได้ก็คือพี่ตูนเคยเกิดเหตุการณ์บาดเจ็บจนวิ่งต่อไปไม่ไหวก็เลยหยุดพักสองวัน
ก่อนจะกลับมาวิ่งใหม่ที่จุดเดิมด้วยนะคะล้มลุกล้มแล้วก็ลุกขึ้นมานี่คู่นี้เดี๋ยวรอดูว่าน่าจะทำเงินได้

ค่ะนี่ก็ต้องเรียกว่าเป็นบันทึกประวัติศาสตร์ของโครงการก็ว่าได้เพราะว่าเป็นคู่ที่พี่ตูนใส่วิ่งมาจนถึง หนึ่งพันเก้าสิบห้าจุดห้า กิโลเมตร
ซึ่งถือว่าเป็นครึ่งทางจากเบตงถึงแม่สายพอดีเลย
คู่นี้ก็เลยได้ชื่อไปว่าครึ่งทางนะคะ
รองเท้าคู่ต่อไป ค่ะ

ลอยฟ้าคู่นี้เป็นคู่ที่ใช้วิ่งบนทางยกระดับ
เพื่อเร่งความเร็วและเหตุผลด้านความปลอดภัย
ทำให้เกิดภาพประวัติศาสตร์การวิ่งแบบลอยฟ้าครั้งแรกของเก้าคนละเก้า

ยังเป็นคู่ที่พี่ตูนทำลายสถิติระยะทางของตัวเองก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตรใน สอง วันค่ะ
ก็คือวิ่งได้จำนวนระยะทางมากที่สุดภายในสองวันที่เขาเคยวิ่งมา
ถูกต้องนะคะมาดูคู่ที่เจ็ดกันบ้างชื่อว่ากลางกรุง
นี่คู่นี้ไม่ต้องหาเหตุผลใดเลยคือ
คู่ที่พี่ตูนใส่วิ่งในเส้นทางกรุงเทพนนทบุรีนั่นเอง
เป็นเส้นทางที่ส่งต่อความสุขให้กับพี่น้องในเมืองกรุงนะคะ
ก่อนที่จะมุ่งหน้าขึ้นเหนือไปค่ะ
และคู่สุดท้ายค่ะคุณผู้ชมคู่ที่แปด
เราเชื่อว่าคู่นี้จะเป็นคู่ที่สู้ราคากันอย่างดุเดือดมาก
คู่หนึ่งก็คือทางกลับบ้าน
เป็นคู่ที่พี่ตูนใส่วิ่งกลับสุพรรณบุรีบ้านเกิด
แล้วก็ได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากคนบ้านเดียวกันนะคะ
ที่ได้ต้อนรับฮีโร่สายเลือดสุพรรณกลับบ้านอย่างยิ่งใหญ่นะคะ

เป็นยังไงแต่ละคู่จัดประมูลรอบสองนี้แปดคู่เต็ม
เดี๋ยวเรามาดูกันว่ายอดเงินบริจาค
จากการประมูลทั้งหมดที่จะเข้าช่วยเหลือโครงการนี้

เพราะว่าสี่คู่เนี่ย สี่จุดสี่ ล้านนะ
แล้วแต่ละคู่ก่อนหน้านี้คือไม่ต่ำกว่า

เพราะว่าแต่ละคู่นี้มีเรื่องราวที่น่าประทับใจเกิดขึ้นมาก
คือต้องบอกว่าแต่ละคู่เนี่ยเขามีความหมายอยู่ในตัวของรองเท้าที่พี่ตูนใส่วิ่ง
คือมีเหตุการณ์ที่น่าประทับใจจากระยะทางที่พี่ตูนวิ่งมา
ตอนนี้เนี่ยน่าจะเป็นแปดคู่ที่วิ่งจากใต้ขึ้นมา

ในอนาคตอาจจะมีภาคเหนือต่อหรือเปล่าก็ต้องรอดูอีกทีนึงนะคะ
แต่ว่าเงินทั้งหมดนี้จะเข้าโครงการเก้าคนละเก้า
เพื่อช่วยเหลือ สิบเอ็ด โรงพยาบาลทั่วประเทศถูกต้องแน่นอนนะคะ
ใครที่อยากจะร่วมประมูลก็สามารถทำได้เหมือนกันนะ
เดี๋ยวเรามาอัปเดตยอดประมูลกันอีกครั้งหนึ่งใช่แล้วค่ะ